มันมีปัญหาคือเราไปเลือกของแล้วไง
คุณภาคภูมิเอาของใส่ตะกล้าแล้วเตรียมจะจ่ายเงินผ่านแอปเป่าตังค์
ของวางเต็มแล้วหน้าแคชเชียร์จะจ่ายเงิน

ก็ไม่คืนของก็จ่ายเงินสดมันก็มันก็มีสองอย่าง
เนี่ยค่ะมันมีปัญหาแบบนี้ธนาคารกรุงไทยก็เลยออกมาชี้แจงแบบนี้นะคะ
บอกว่าขอแจ้งค่ะตั้งแต่ช่วงบ่ายที่ผ่านมา
ผู้ยืนยันตัวตนโครงการเราชนะผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังเป็นจำนวนมากค่ะ
ทำให้ระบบหน่วงนะคะธนาคารจึงขอปิดบริการการยืนยันตัวตนเป็นการชั่วคราว
จนถึงเวลา ยี่สิบนาฬิกาก็คือสองทุ่มนะคะ ส่งผลให้ประชาชนจำนวนมาก
เขาบ่นกันเลยสิคะหัวเสียกันตั้งแต่เช้าเพราะว่ายังไม่สามารถเข้าไปยืนยันตัวตนได้ตามขั้นตอน
ถ้ายืนยันตัวตนได้ก็ทำรายการกดรับสิทธิ์เงิน สองพัน บาทงวดแรกไม่ได้นะคะ
จากปัญหาสแกนใบหน้าไม่ได้มันมีปัญหาอย่างอื่นด้วยค่ะเช่นตัวแอปขึ้นข้อความว่าคุณไม่ได้สิทธิ์
ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้บอกว่าได้ รวมถึงปัญหาตอนเอาแอปเป๋าตังไปใช้ แต่สุดท้ายไม่สามารถใช้ได้จริงกับทุกร้าน อืม
ครับ หลายคนเลยบอกทำไมมันยุ่งยากจังเลยคนเลยเอาไปบ่นในโลกโซเชียลนะคะ เลยมีการติดแฮชแท็กเราชนะ
เทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งวันนี้นะคะ หลายคนพูดกันในทิศทางเดียวกันเลยบอกว่าคือทำไมทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก ครับ
เพราะน่าจะรู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่ทุกคนที่มีอินเทอร์เน็ตไม่ใช่ทุกคนที่มีสมาร์ทโฟน
รัฐบาลถ้าอยากช่วยเหลือประชาชนจริงๆแจกเงินสดไปเลยดีกว่าไหม ถ้ารัฐบาลรู้ว่าแอปพลิเคชันของรัฐเองยังไม่ได้มีประสิทธิภาพเต็มร้อย
ประสิทธิภาพยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมันเกิดปัญหาทำให้ประชาชนแทนที่จะได้รับความช่วยเหลืออย่างเต็มที่ก็กลายเป็นว่าติดติดขัดขัดแบบนี้นะคะ

จากอำเภอโนนแดงจังหวัดนครราชศรีมา
คุณตาบอกว่าเนี่ยนะหลานเอ้ย
ตาเนี่ยอุตส่าห์ไปซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่

ใช่ค่ะเพราะว่ารุ่นเก่าของตาเนี่ย

เกียจไปเดินต่อแถวเบียดเสียดที่ธนาคารกรุงไทย
ต่างอำเภออยู่ห่างจากบ้านไปโน่นเลยสามสิบกิโล
ควักเงินซื้อมือถือใหม่ซะเลย
ซื้อสมาร์ทโฟนใหม่เลย ใช่ค่ะ
เป็นยังไงทำไมถึงซื้อถือมือถือใหม่

ยาเก่ามันบ่ผ่าน
อืม มัน บ่ ได้จักเที่ย

ซื้อไม่ก็คือยังผ่าน อืมหมดไปจักบาท อืมแล้วสแกนนานไหม สองพันเจ็ด ครับ
แต่พอซื้อมาแล้วสแกนนานไหม
สแกนสองที่ ครับ ผ่านเลย เออเที่ยงมันคือผู้เฒ่าเอาเออ โอ้ถือลงการลงทุนเลยเนาะเนี่ย
ลงทุนด้วยครับมันพอลงทุนมันก็บ่ผ่านจังซี่ นี่ค่ะ ครับ
ส่วนคนที่อินเทอร์เน็ตแรงสมาร์ทโฟนกดรับเงินจากแอปเป๋าตังได้แล้ว
ก็เริ่มไปซื้อของกันนะคะที่ร้านสะดวกซื้ออุทัยมาตร
คนจากอำเภอเมืองจังหวัดอุทัยธานีไปซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่นี่
เพราะว่าร้านนี้ร้านใหญ่พร้อมใช้งาน สินค้าที่มาซื้อก่อข่าวสาร ครับ
น้ำปลาน้ำมันพระอ่อมเด็กเครื่องครัวหลายคนที่ได้ใช้สิทธิ์วันนี้ก็บอกว่า
พอใจกับโครงการเราชนะแต่ก็มีบ่นบ้าง
แอปเป่าตังล่มในวันแรกใช้งานลำบาก รอนานนะคะ
กว่าจะสแกนซื้อของกลับบ้านกันได้อะค่ะ นี่นะคะ ทีนี้ค่ะ
บรรยากาศการลงทะเบียนสำหรับคนไม่มีสมาร์ทโฟนวันนี้ในหลาย ๆ พื้นที่ทั่วประเทศ

ก็ที่ดอยสะเก็ดที่เชียงใหม่คนก็ไปกันเยอะต่อแถวกันเยอะเลย
มีคนอายุเก้าสิบกว่าต้องนั่งรถเข็น
ลูกหลานพาไปรอรับบัตรคิวอะค่ะรอหลายชั่วโมงด้วยนะคะ
ก็มีเสียงบ่นกันมาว่าควรจะมีช่องทางพิเศษ
ว่าอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุ
หรือว่าผู้พิการที่ลำบากในการเดินทางนะคะ
ก็ลงทะเบียนรอบใหม่ก็ถึงห้ามีนาคมนะฮะ

การใช้จ่ายเงินเนี่ยยังมีเวลาใช้อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ